คุณผู้ชมฮะเรามาดูการเสียชีวิตของสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีในบ้านของแฟนหนุ่มที่จังหวัดสงขลา
คือคดีนี้กลายเป็นคดีที่แบบมันมีความเร้นลับมีความซ่อนเงื่อนมีการที่ต้องคลี่ปมนะฮะ
มีเรื่องราวต่างเกิดขึ้นในคดีมากมายนะครับ
นี่ฮะคดีที่ผู้หญิงคนนี้ก็คือน้องกิฟต์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ถูกแฟนนุ่มคือนายปัณฑัศเพชรพิสารหรือปันอายุ ยี่สิบห้า ปี
ทำปืนบีบีกันดัดแปลงใช้กระสุนขนาดจุดสามแปดลั่นใส่หน้าท้องด้านขวา
ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตเหตุเกิดภายในห้องนอนที่บ้านของนายปันที่ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
เมื่อเที่ยงคืนครึ่งของวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
และญาติได้ทำพิธีชาปนกิจไปแล้วเมื่อวันที่เก้าสิงหาคม
หลังจากเผาศพน้องกิฟต์ไปแล้วนะฮะปรากฏว่าทางญาติของน้องกิฟต์เนี่ยฮะ
โดยระบุแบบนี้ครับบอกว่าเป็นเพื่อนกับนายปัน

แล้วก็อ้างว่านายปันได้พาน้องกิฟต์
ไปให้เพื่อนชายสิบสี่คน

คลองแหอำเภอหัดใหญ่แล้วพากลับมายิงที่บ้าน
นี่คุณคือข้อความที่ทักแชทเพื่อนผู้ตายมานะครับ
บอกว่าเออคุยได้ไหม
ทางนี้เพื่อนผู้ตายก็ถามว่าแล้วคุณเป็นใคร
และเขาอยู่ในเหตุการณ์ที่กิฟต์ถูกผู้ชายบรุม
รุมข่มขืนยับเลยสิบสี่คน รุมโทรมโดยใครพาไป
ก็แฟนนุ่มของผู้ตายเป็นคนพาไปให้เพื่อนรุมโทรม
อันนี้เป็นสิ่งที่ทางญาติของผู้ตายได้รับมานะครับ
ว่าในเหตุการณ์รุมโทรมมีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
และจะพยายามหามาเป็นหลักฐานให้
ซึ่งตอนที่ถูกชายสิบสี่คนลุมโทรมมีการจับน้องกิฟต์
มัดมือมัดเท้าต่อยท้องก่อนรุมโทรมนะครับ

ทีนี้เพื่อนน้องกิฟต์ก็เหมือนคุยแหละก็อยากรู้ไง
อยากรู้มันเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่าก็ถามว่า
แล้วน้องกิฟต์เป็นยังไงล่ะตอนนั้น
ต้องหามกันเลยนะครับแต่ก็ถูกรุมโทรมนะฮะ
ทีนี้ครับเพื่อนของน้องกิฟต์ออกมาเปิดเผยกับนักข่าวของเรา
บอกว่าประเด็นถูกรุมโทรมนั้นนะครับ

เพราะว่าทักเข้ามาในเฟสเท่านั้นเองนะครับ
ถามเบอร์โทรไปก็ไม่บอก

ทีนี้เรื่องนี้ทำให้ครอบครัวของผู้ตายเนี่ย

พี่สาวของน้องกิฟต์อยากให้ตำรวจคลี่คลาย

ทำไมตำรวจถึงให้ประกันตัวนายปัน
ทั้งที่มีคดีปืนลั่นก็ตามหรือจะยิงก็ตาม

แล้วก็สามเรื่องแชทลับจากนายบอยนี่แหละฮะ
นายบอยเป็นใครและมีการรุมโทรม
รุ่มหนึ่งตามที่นายบอยอ้างจริงหรือไม่
เพราะจากที่เห็นสภาพศพของน้อง
ก็เหมือนถูกทำร้ายมาเหมือนกันนะครับ
ฟังเสียงพี่สาวของคนตายนะฮะ

น้องตาเหลือกอ้าปากค้างเลยค่ะ
แล้วบริเวณตรงไหนมีการร่องรอยไหม ไม่
เพราะว่าตอนนั้นหมอเขาเอา
ผ้าปิดแผลปิดแผลไว้แล้วอะค่ะ

ว่าโดนขีดขวนอะไรตรงไหน ไม่รู้เลย ไม่ เห็นแค่รอยช้ำตรงแขนสองข้างแค่นั้นนะคะ รอยช้ำเหมือนกับว่าโดนหยิกโดนบีบอะค่ะ รอยช้ำอะไร
มันเป็นแผลเก่าหรือมันเป็นรอยเก่าหรือว่ามันเป็นรอยที่ ไม่น่าจะเป็นรอยเก่าเพราะว่ามันยังเขียวใหม่อยู่เลยอะค่ะ
แฟนก็ข้างว่าปืนลั่นเขาไม่ได้ตั้งใจ
เขาไม่ได้ทำ อืมแค่นั้น

ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้ทำปืนลั่น
ลั่น ถามจอยจริงเราเป็นพี่เชื่อไหมว่า
ไม่เชื่อหนูไม่เชื่อเลยสักนิดนึงเลยค่ะ
พี่สาวผู้ตายไม่เชื่อฝั่งผู้ชายเลยนะ

บอกว่าลูกสาวเพิ่งจะคบหากับนายปันได้เพียงปีเดียว
ฝ่ายชายได้ให้ญาติผู้ใหญ่มาสู่ขอแล้วก็เตรียมงานแต่งกันนะ
และหลังจากนั้นลูกสาวก็ไปอยู่ที่บ้านของนายปันนะครับ

ทุกครั้งที่กลับมาบ้านเนี่ยนายปันเนี่ยก็ไม่เคยเข้ามาบ้านเลยนะ ค่ะ
และหน้าตาลูกสาวก็ไม่ค่อยจะมีความสุขเลย

เนื้อตัวก็จะมีแต่ร่องแต่รอยนะคุณ

แต่ถามลูกสาวลูกสาวก็ไม่พูดกับแม่ไม่บอกแม่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้ครับถ้าฟังความสองด้าน

นายปันก็ได้รับการประกันตัวออกมานะคุณนะ
นายปันพาทีมข่าวไปดูห้องนอนที่เกิดเหตุ

เขาบอกว่าเขาทำปืนลั่นใส่แฟนจริงนะ
ลั่นจริงไม่ได้ตั้งใจยิงตั้งใจฆ่าเลย
แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้กับนักข่าวฟังเลย
บอกว่าตอนนั้นผมมานั่งอยู่ปลายเตียงนะ

เอาอาวุธปืนที่ใช้กับกระสุนขนาดจุดสามแปดมาทำความสะอาด
แล้วตอนที่ยืนจะเอาปืนไปเก็บเนี่ย
เห็นว่าแมกกาซีนมันยังใส่ไม่สนิทไง
ทีนี้เขาก็เลยเหมือนกับตบตบปืน
เพื่อให้มันแมกกาซีนมันโอเคมันลงล็อก

มันโป้งปืนลั่นค่ะใส่น้องกิฟต์ที่หน้าท้องขวา
แล้วตอนนั้นเนี่ยพอในปันตั้งสติได้นะ
วิ่งออกจากบ้านไปเลยไปขอความช่วยเหลือจากญาติ
แล้วก็พาน้องกิ๊บส่งโรงพยาบาล

แล้วในปันก็ยืนยันกับนักข่าวบอกว่าไม่มีเลย
ไม่ได้พาน้องกิ๊บไปให้เพื่อนรุมโทรมสิบสี่คน

คือในปันเขาบอกว่าในคืนวันเกิดเหตุนะเจ็ดสิงหาคม
คืออยู่แต่ในบ้านแหละน้องกิฟต์ก็อยู่ในห้อง
ไม่มีการพาออกไปข้างนอกเลย

ใช่แล้วเขาก็บอกว่าโหพี่คือผมเตรียมจะแต่งงานกันแล้ว
ผมจะไปทำแบบนั้นจะไปให้คนอื่นลุมโทรม

ว่าคนที่พูดแบบนี้เดี๋ยวจะแจ้งความกลับ

ทีมข่าวของเราก็คุยกับครอบครัวของนายปันเหมือนกันนะฮะ
ครอบครัวเขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้ครอบครัวเขาถูกสังคมกล่าวหาเลย

หาว่าตัวของนายปันทั้งพาฝ่ายหญิงไปให้เพื่อนรุมโทรม

ทีนี้ครับเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้า

ภายในห้องนอนบ้านเกิดเหตุคือบ้านของนายปานีอีกครั้งหนึ่ง
โดยให้นายปันจำลองเหตุการณ์หน่อยสิ
จำลองอีกทีนึง ว่าที่ ทำปืนลั่นใส่แฟนสาวเนี่ย อยู่ตรงไหนอย่างไรยังไง สิ อืม
เจ้าหน้าที่เขาจะได้ตรวจหาวิถีกระสุน
และหาความเชื่อมโยงว่าเป็นเหตุปืนลั่นจริงหรือไม่
ส่วนผลการตรวจสอบกลไกปืนผลมันยังไม่ออกมาคุณ
ส่วนประเด็นแชทลับ ที่นายบอยส่งไปให้กับทางญาติของผู้ตายนั้น
ตอนนี้ทางชุดสืบสวนภาคเก้าลงพื้นที่สอบสวนญาติของผู้ตายเหมือนกัน
คือยังไม่พบความเชื่อมโยงว่าเกิดขึ้นจริงหรือไม่
เนื่องจากไม่สามารถติดตามตัวนายบอยคนที่ส่งแชทลับมาให้
ซึ่งในแชทลับก็ไม่ได้ระบุวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุ

ติดต่อนายบอยจะเอามาเป็นพยานติดต่อไม่ได้

ตำรวจบอกว่ามันมีหลายประเด็นที่น่าสนใจ
เกี่ยวกับตัวบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับน้องกิฟต์
โดยทราบว่าน้องกิฟต์ก็เคยมีแฟนเก่ามาก่อน

และสนิทกับครอบครัวของน้องกิฟต์ด้วยทีนี้
เชิญตัวมาให้ปากคำเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมผมถึงเกริ่นตั้งแต่ช่วงจะเล่าข่าวนี้คุณข่าวนี้คดีนี้มันมีความสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ในตัว
ตำรวจต้องคลี่คลายคดีให้ได้นะฮะ

ผมว่าเรื่องนี้คงตามกันนานพอสมควรเหมือนกัน